ถ้าเมนูสิ้นเดือนของคุณชนะมันอวสารไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
ดิฉันก็มีเมนูจากเชฟมือหนึ่ง

เขาจะมาโชว์ฝีไม้ลายมือในการทำอาหาร
แล้วเป็นอาหารที่รสเด็ดร่อยแรงร่อยจัง
เพราะว่ามันคือเมนูอาหารใต้นี่
ไปดูซิว่าเมนูนั้นคืออะไรกินได้หรือเปล่า
ต้มนาว
อันนี้ลีปีสด
ตั้งกระทะ
ใส่กะทิ
ใส่ส้มนาว
เดือดแล้วก็ชิม อืม

ที่หนูว่าอร่อยนั่นมันกินไม่ได้นั่น
หนูยังไม่ได้เปิดไฟควันมันยังไม่ขึ้นมา
ไม่ได้เปิดไฟไม่เท่าไหร่ส้มนาวหรือว่าลูกนาว

มันจะขมนิดนึง มันมียันเปลือกเลยนะลูกนั้น
น้องใบตองที่มาที่ไปของการรีวิวแบบนี้คืออะไรเนี่ย
คือคุณเคยเห็นพี่โชเล่เขารีวิว

คือตอนนี้พี่โชเล่เขาเป็นตลกใช่ไหม
เขาก็มาทำคลิปเป็นยูทูปเบอร์รีวิวพวกแบบอาหารต่าง
แล้วพี่โชเล่เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะพูดแบบทองแดง

ดิฉันก็ทำไม่ค่อยเหมือนหรอกก็อยากจะลองทำดู

เลียนแบบไม่ทำแบบนี้ฝึกนานมากเลยสามปีสี่ปีไม่ได้เลย
อย่างนี้ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนลิ้นมันไม่ได้มันแบบห่อห่อลิ้นไม่ถูก

เอาให้ดูน้องน้องคนนี้นะคะเขาชื่อว่าน้องแพนกวิน ครับ
เขาโพสต์ลงในเพจผู้ใช้ที่มีชื่อว่าคุณสุพิญญานะคะ
น่าจะเป็นคุณแม่ค่ะน้องคงไม่โพสต์เอง
คือคุณแม่เขาโพสต์ลงไปบอกว่าน้องเนี่ยเป็นแฟนคลับลุงโชเล่
แล้วก็ชอบการทำอาหารสไตล์ลุงโชเล่
เวลาคุณโชเล่เขารีวิวการทำอาหารต่าง
ก็จะเป็นเสียงเหน่อแบบทองแดงอย่างนี้นิดนึงนะ
แล้วก็มีนี่ค่ะคุณน้องแพนกวินเนี่ยในโซเชียลมีเดีย
เขาเชียร์กันเยอะเออแชร์กันเยอะมากเลยว่า
น้องเนี่ยน่ารักมากแล้วก็ช่วยกันตั้งชื่อเมนูอันนี้ให้น้องหน่อย
ว่าเมนูอันนี้เนี่ยคือเมนูอะไรคุณเห็นไหม

ของจริงไรจริงรุ่งแน่
เก่งมากแพนกวินนะคะร่อยแรงแรงนี่น้องสาว
ดูแต่ละเมนูนะ
คือน่ารักมากเขาดูแล้วเขาก็จำแล้วเขาก็มาทำคุณแม่
คือเด็กผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบทำข้าวแกงคุณนึกออกไหม
ตอนเด็กดิฉันก็เป็นแต่เราก็จะเล่นดินเล่นทรายผสมกันไป
หม้อข้าวหม้อแกงของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปต้มน้ำ
เอาดินใส่แล้วใส่น้ำอะไรแบบนี้
คือน้องเขาอาจจะเป็นยุคสมัยใหม่ไม่ค่อยมีดินไม่ค่อยมีสายแล้ว
ก็เอาเตาอ้างโล่มาวางเอากระทะมาวางเห็นว่าใส่กะทิ
ใส่ส้มเนาใส่เป็นลูกเลยอะไรอย่างนี้
คือน่ารักมันเป็นความไร้เดียงสาของเด็ก
เขาชอบที่จะเรียนรู้แล้วก็รู้จักที่จะเรียนแบบพฤติกรรม
ทุกวันนี้ไม่ธรรมดา คุณแม่นี่ต้องกินส้มนาวที่ต้มไปเมื่อสักครู่นะฮะ เป็นไง
มันกินไม่ได้ส้มน้ำมันยังไม่ได้พาพาพาหันหัน
ทุกวันนี้อาจจะใช้อะไรอย่างอื่นที่อยู่ในบ้านมาทำอาหารหรือเปล่า

ก็น่าจะก็น่าจะแบบบ่งบอกได้นะว่ามีอะไรบ้าง

ชื่นชมน้องแพนกวินแล้วก็ชื่นชมพี่โชเล่
ที่เป็นไอดอ ลกับน้องๆเขานะ ครับ อะ คุณผู้ชม เป็นไงเช้าๆ แบบนี้ใช่เป็นไอดอล ถูก ต้อง ค่ะโอ้โหอยากหลายเรื่องราวดู แล้วก็สนุกสนา น อิ่ม เอิบอะ บอกแล้ว ว่า อวสานอาหารสิ้นเดือนคุณชนะไปเมนูที่ดิฉันนำเสนอก็ยังทานไม่ได้อยู่ดี